ดูกันที่ความน่ารักของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงกันหน่อยคุณผู้ชม
พูดแบบนี้แล้วเราต้องขอเพิ่มฉายาให้เขาอีกนิดนึงนะคะ
ว่าตอนนี้เป็นนางฟ้าตัวจริงค่ะ
ที่พูดอยู่นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณค่ะพี่แอนทองประสมนั่นเองค่ะ
ช่วยเหลือพี่น้องคนไทยทั่วอาทิตย์เลยค่ะ
เรียกง่ายเลยว่าเหนือจะหลดใต้เลย
ล่าสุดเนี่ยความช่วยเหลือไปถึงสุรินทร์แล้วนะคะ

ส่วนก่อนหน้านี้ไปที่ไหนมาแล้วบ้าง

แน่นอนว่าช่วงนี้หลายคนน่าจะรู้นะ

คุณผู้ชมยังจำกันได้ไหมตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยนะ

เหมามังคุดจากชาวสวนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่นะคะ

ชาวสวนเนี่ยเอามาทิ้งกันไว้กลางถนนก็มีนะฮะ
มาช่วงต้นเดือนสิงหาคมค่ะ

เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านหนึ่งค่ะ

อยู่ที่ตลาดจังหวัดเลยค่ะ

เพราะว่าพี่แอนเนี่ยเมาไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง

คุณผู้ชมจากจังหวัดตรังค่ะยิ้มออกเลย
เอาไงดีพี่แอนก็เลยเหมาซื้อมาเลยค่ะ
แล้วก็ให้แม่ค้าเนี่ยแจกจ่ายต่อไปอีกหลายชุมชนเลยนะคะ
และต่อเนื่องกันเลยค่ะนี่วันที่เก้าสิงหา
มังคุดมาอีกแล้วค่ะได้ยิ้มออกกันอีกรอบนึงนะคะ
เพราะว่าพี่แอนเนี่ยไปเหมามาเพิ่มนะฮะอีกสามตันหรือว่าสามพันกิโลนี่นะคะ
จากชวางนครศรีธรรมราชค่ะ
จ่ายไปเอาไปไหนไม่ได้เอาไปทิ้งเอาไปอะไรนะ
กินจริงคุณผู้ชมส่งต่อตามโรงพยาบาลมูลนิธิ
แล้วก็ชุมชนให้ได้ทานกันทั่วหน้าเลย

วันเดียวกันเลยนะฮะขึ้นเหนือไปแม่ห้องศรค่ะ
รอบนี้เหมามาเลยกะหล่ำปลีไม่ชีช้ำแล้วค่ะ
กะหล่ำปลีจากบนดอยเกือบนะเจ็ดตันหกพันเก้าร้อยกิโลกรัมคุณผู้ชม
แล้วพี่แอนบอกว่าที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศรนี่นะ
หล่ำปลีราคาตกเอาจริงตกจนใจหายคุณผู้ชม
เหลือกิโลกรัมละสองบาทเท่านั้นพี่แอนก็เลยขอช่วยอุดหนุน
แล้วก็ให้นำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนชาวบ้านวัดโรงเรียนต่างในพื้นที่
โอ้โหทุกคนได้ทานกะหล่ำปีสดกันทั่วหน้า
ค่ะเรียกว่าพี่แอนเนี่ยส่งความช่วยเหลือไปทั่วประเทศไทยเลยจริงนะ
และล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะพี่แอนก็ยังส่งต่อความช่วยเหลือไปอีก
ไปถึงพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวหอมมะลิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้โหโควิดปีนี้บอกเลยว่าชาวนาประสบปัญหาราคาปุ๋ยแพงมากเลย
แถมข้าวเปลือกเนี่ยก็ยังราคาถูกลงไปอีกค่ะ
แล้วต้องมาเจอกับปัญหาฝนทิ้งช่วงเนี่ย
ทำนาก็ไม่ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
พี่แอนเนี่ยก็เลยช่วยซื้อมาอีก สองพัน กิโลกรัมค่ะ

บอกอีกด้วยบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กระดูกสันหลังของชาติค่ะ
ไม่อยากเห็นชาวนาขายข้าวแบบขาดทุนอีกแล้ว
เป็นโซ่ตรวนทำให้ยากจนอีกต่อไปเลย

แล้วก็ตั้งใจจะนำข้าวหอมมะลิจากสุรินทร์เนี่ยนะ
แจกจ่ายให้กับชุมชนต่างอีกด้วย

เคยบอกกับบันเทิงไทยรัฐไว้บอกว่า
สถานการณ์โควิดเนี่ยมันกระทบไปหมดทุกอย่างจริง
อะไรที่พอจะช่วยเหลือได้เนี่ยพี่แอนในฐานะที่มีกำลัง

แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพี่แอนกันหน่อยค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าตอนนี้เรื่องโควิดมันกระทบทุกคนแล้วจริงๆนะคะมันทั่วถึงจริงๆยังไงก็เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะเรามีโซเชียลไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือสื่อสารถึงกันนะคะบางทีอาจจะเราอาจจะมีช่องแสงเล็กๆมองเห็นกันแล้วเราก็จะได้ช่วยเหลือกันเลย
จริงคุณผู้ชมนางฟ้าในจินตนาการของคุณ
อาจจะมีหลายแบบหลายรูปร่างหน้าตา
แต่เนี่ยนางฟ้าเดินดินจริงคนนี้เลย
ให้เลยสำหรับพี่แอนทองประสมสุดยอดมากค่ะ

แล้วก็จิตใจดีมีน้ำใจตลอดเลย